ปรากฏก่อนหน้านี้เขาก็มีข่าวลือแหม่แก๊งนี้

ทั้งยายกะแตทั้งเมย์ทั้งที่เป้ยกับไอ้หนิงนี่อยู่บ้านคนบ้านหมู่บ้านเดียวกัน บ้านเดียวกันนะ
วันก่อนเขายังอวยพรวันเกิดน้องเมย์อยู่เลย

แต่อันนี้ในรูปคนละเมนะคนละเมนะ
พิจารณาซึ่งหลายคนก็เดาไปว่าอาจจะแค่งอนกันหรือเปล่า
ล่าสุดความสัมพันธ์มันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อย
เขาก็เลยไปสังเกตที่วันเกิดของเยเมพิชชนาธ
ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็เข้ามาอวยพรยายเมพิชชนาธิ์กันนี่นี่นี่นี่
รวมไปถึงเพื่อนซีอย่างหนิงแล้วก็กะแตนะครับ
ที่ก็นางก็ video call happy birthday กันไป
ไปเที่ยวกันไหมยกเว้นยายเป้ย
ไม่อ่านไลน์กรุ๊ปหรือเปล่าแม่ นัดนัด
นัดคอกันประมาณว่าเออหนึ่งทุ่มเจอกันนะ

เห็นสามคนขาดหนึ่งแม่ว่าไงล่ะ
นางก็เสี้ยกันอยู่แล้วอีบ้า เอาเนี่ย

ภารกิจเพื่อชาติในวันหนึ่งแล้วเขากลับมารวมทีมมาได้หรือเปล่า
ต้องแล้วนี่เป็นเพื่อนซีกันยังไงไม่มีวันแตกอยู่แล้ว

หญิงหลายคนเองก็ตีกันเธอเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีเดี๋ยวก็ตี
จะประสานกันได้แหละเนาะ นะฮะ

เมื่อก่อนตัวมันติดกันจะตายห่าบ้านมันอยู่ด้วยกันอย่างเม

เดี๋ยวเขาก็โทรหาคุณแม่แล้วระวังสายเนี่ย
เอาจริงมีคนพยายามจะให้เขาคืนดีกันไหม?
ช่วยกันอย่างนี้ ไม่รู้ นั่นดิเพื่อน

ก็บ้านอยู่ตรงนี้ บ้านอยู่หมู่บ้านเดียวกัน อยู่หมู่บ้านเดียวกัน

งงง เดิน

กิ๊บวัฒนะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันหมดเลย

วันด้วย พี่ปุ้ยด้วยเหรอ พี่ปุ้ย

ไม่คือเมื่อก่อนมันก็แบบได้พื้นที่เยอะ

ที่ไว้แล้วก็สร้างใช่ไหม

แพงเหมือนทุกวันนี้ อ๋อขอให้หนิงไปเอาเป็นของแม่ผัวที่ดินแม่ผัว